ช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดสองรายการสำคัญนะครับที่สตูลรวมทั้งสงขลานะครับซึ่งสองรายการนี้ก็ถือเป็น
ความพร้อมที่ดีของนักกีฬาไทยก่อนเข้าร่วมซีเกม นายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเป็นประธานแถลงข่าวการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดสองรายการใหญ่นะครับก็คือ เอฟ ไอ วี วี วอลเลย์บอลชายหาดเวิลด์ทัวร์หนึ่งดาว เอส เอ็ม เอ็ม ปากบารานะครับที่จังหวัดสตูลระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด เมษายนและ เอส เอ็ม เอ็ม สองพันสิบเก้า วอลเลย์บอลชายหาดเอเชียนทัวร์เอสโคล่าสมิลาโอเพ่น
ครั้งที่ยี่สิบที่สงขลานะครับ
ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก เมษายนนี้
นายกสมคมวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าทั้งสองรายการ
ถือเป็นรายการที่จะทำให้ศักยภาพของนักกีฬาไทยเพิ่มขึ้น
เพื่อเตรียมความพร้อมก่อน๔เกมสองพันสิบเก้าช่วงปลายปี
รวมทั้งการคัดเลือกไปโอลิมปิกในปี สองพัน
โดยเฉพาะรายการที่จังหวัดสงขลานะครับ
มีการจัดมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี
และคาดว่าจะได้รับกระแสนิยมอย่างดีในปีนี้
ทั้งสองรายการนะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ถ่ายทอดให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ปีนี้ก็จะถ่ายท่อสดให้ชมอีกเช่นเคยครับ
รายการใหญ่ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นวันอาทิตย์นี้นะครับ

ครั้งนี้ก็ถือเป็นการรีแมทจากเมื่อ สาม ปีก่อนนะครับ

นี่ถือเป็นอีกก้าวหนึ่งนะครับ
ของวงการศิลปะการป้องกันตัวในญี่ปุ่น

แล้วก็มีการฝึกซ้อมอย่างหนักคืนวันอาทิตย์นี้
มั่นใจว่าจะได้กลับมาเป็นแชมป์โลกอีกครั้งครับ

จิ้งหนานแชมป์โลกวันรุ่นสตรอเวทหญิง

ซึ่งเป็นรุ่นที่เล็กที่สุดนะครับ
โดยผู้ท้า ขออภัยครับ
โดยทรงจี้หนานบอกว่าตัวเธอจะรักษาเข็มขัดแชมป์โลกเอาไว้ให้ได้
ตัวเธอนั้นซ้อมมาเพื่อเตรียมพบกับทรงจิ้งหนาน

และเข็มขัดแชมป์โลกเส้นที่ สอง ในรุ่นสตรอเวทก็เป็นเหมือนความฝันที่ตัวเธอนั้นรอมาอย่างยาวนานนะครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ สอง ช่วงเวลานะครับ

แล้วก็อีกช่วงหนึ่ง ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีครับ